เพชรชบุรีลูกหลานของคุณตาชั้นอายุแปดสิบเอ็ดปี
ก็เชื่อว่าตาฉันนี่แหละโดนผีเข้าเหมือนกันเลย
หมอปลาเนี่ยมาช่วยดูหน่อยมาพิสูจน์หน่อยสิหมอปลา
ตกลงตาฉันเนี่ยแกผีเข้าจริงหรือเปล่า
แต่หมอปลาก็เลยไปเลยค่ะ
มีพิติคุณกิติศักดิ์นักข่าวไทยรัฐก็มา

ยูทูบเบอร์ชื่อดังก็มาด้วย

ที่ตลกหน่อยใช่ไหม
ใช่ที่เขาชอบแต่งตัวล้อเลียนเป็นเหมือนนักการเมืองอะค่ะ

ไปกันหลายคนแล้วค่ะมาถึงบ้านตาชั้นนะคะ
จะมาทุบอะไร จะมาทุบเลยล่ะ
แต่มาถึงปุ๊บหมอเกรดและแป้งฝุ่นก็เข้าไปหาตาชันเนี่ย
เข้าไปคุยไปสอบถามอาการว่าตาชาญเป็นยังไง
แล้วก็ลองให้ตาชั้นเนี่ยยกแขนยกขาดูเหมือนกับตรวจดูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของอาการของคุณตานะคะ
ตอนที่คุณหมอตรวจอยู่คุณแป้งฝุ่นก็คุยด้วยหยอกล้อกับคุณตาค่ะ
แล้วก็ทำยังไงเรียนเสียงท่านนายกตู่ไงตามสไตล์เขาเลย

อะ ได้ยินเสียงผมไหมหรือยังไง

แล้วยังไงจะให้ผมอยู่ต่อหรือจะให้ออกหรือยังไง

แต่ฉันชอบอัศวินผูขี้เท่า
ใครเขาคือใคร แล้วยังไง หมูแพงนะ ตอนนี้หมูแพงนะ พลตำรวจ

วิสุทธิ์ พิสูจน์
หมอปลามาเถอะ

เพื่อความบันเทิงเท่านั้นที่เขาทำทำเนี่ยเพื่อความบันเทิงนะ

ก็พูดคุยกับคุณตาก็ดูอาการว่าคุณตาปกติไหม

หมอปลาเดินมาหาตาฉันถือค้อนมาแล้วก็มาจับที่ศีรษะของท่าน
ทีนี้พอหมอหมอปลามาจับแล้ว
แต่ฉันบอกตั้งแต่วันก่อนแล้วบอกถ้าหมอปลามาอย่ามาทุบฉันนะจะทุบ

แล้วก็บอกว่าไม่ได้มาทุบสารหรือทุบอะไร
แต่มาช่วยช่วยเพราะว่าญาติบอกว่าตาฉันถูกผีเข้า
ตาฉันก็บอกว่าเอ้าไม่เห็นจะรู้เรื่องอะไรเลย
ก็มีแค่ครอบครัวบอกว่า
คุณตาเนี่ยแหลบลิ้นปลิ้นตาพูดจาเพ้อเจอร์
แล้วก็มีพูดถึงเรื่องของการฝันที่เห็นผู้ชายร่างใหญ่อะไรต่างนานาด้วยเนี่ยนะ
งั้นถามหมอปลาดีกว่าตรวจสอบแล้วเป็นไงบ้าง
หมอปลาเนี่ยบอกว่าไม่เห็นจะมีอาการผิดปกติอะไรเลย
คือปกติคุณตาเป็นอาการของคนทั่วไป
หมอปลาเองก็ไม่ได้มีการอาเจียนหรือมีน้ำมูกน้ำตาไหลอย่างที่เคยเป็นด้วยนะ อะทีนี้ยังไงต่อคะ หมอปลาบอกว่าที่เป็นแบบนี้เป็นเพราะ โอ้ ครับ
คุณตาอาจจะเหงา คุณตาอายุมากแล้ว เออนะคะจริงๆแล้วพอได้พูดคุยกับตาชั้นเนี่ย เออเป็นไปได้ไหม เออ
รู้สึกได้เลยว่าคุณตาเป็นคนคุยสนุกเป็นคนอารมณ์ดี
งั้นจากนี้หมอปลาจะมาคุยกับตาชั้นทุกวัน
หมอปลางานเยอะเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นที่เป็นเรื่องที่ครอบครัวต้องดูแล
หมอปลาอยากจะให้ครอบครัวดูแลแล้วก็พูดคุยกับตาชั้นบ่อย

มาดูทางด้านคุณหมอเกรดบ้างหน่อย
หมอเกรดก็ได้ตรวจสอบอาการต่าง

เบื้องต้นพบว่าร่างกายแข็งแรงดีและความจำดีด้วย
ความจำค่อนข้างดีเลยอย่างที่คุณตาเล่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาให้ฟังนั่นแหละ
แต่ที่มีอาการไม่ค่อยสบายเพราะท้องอืด

เกรดเลยแนะนำว่าอาพาไปตรวจที่ร่างกายหน่อยนะ
โดยเฉพาะตรวจที่ช่องท้องแล้วก็ลำไส้ค่ะ
เพราะสมองบางส่วนต้องเข้าใจว่าเขาโดนทำลายไปบ้างแล้ว

หมอบริเวณโดยรอบบ้านล่ะครับสัมพงสัมผัส บริเวณ

อันนี้คือเพื่อความสบายใจของคนที่อยู่ต่อไปครับ
อาจจะเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องฮวงจุ้ยแต่ว่าตัวตาเองไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลย

นี่แหละคือยาใจเลยครับ

เพราะดูเหมือนอาการของตาฉันมันแปลก

แต่พอหมอเกรดและหมอปลาบอกแบบนี้ก็เข้าใจแล้วว่าคงจะป่วยแหละ

เข้าใจว่าพ่ออาจจะเครียดหรือว่า ไอ้เกิดจากการเป็นโรคที่พ่อเป็นอยู่ตอนนี้ อย่างนี้จะมีการคำคำแนะนำของของหมอปลาในเรื่องของ ไอ้ไอ้บางอย่างเราก็จะเชื่อหากระจก
มาติดไอ้ทางสามแพ่งเนี่ยเพราะมันถึงมันมันแก้ไข
ได้ง่าย เรื่องที่จะไปหาหมอนะ เรา
ก็ไปหาหมออยู่แล้วตามนัดอยู่แล้วครับ ต้องไปตรวจนะครับ สบายใจไหมคุณแม่?

เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนไหมจ๊ะอยู่กันมานานเนี่ย

แล้วเรื่องที่เขาแกชอบพูดเนี่ยแกเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่หนุ่มไหมครับ
นึกไม่ค่อยพูดอะไรหรอกมาตอนเจ็บเนี่ยพูดมากค่ะ
ก็เลยรู้สึกแปลกว่าเกี่ยวกับผีหรือเปล่า
แต่ตอนนี้พอจะเข้าใจบ้างแล้วนะว่าเกิดขึ้นเพราะ
เพราะว่าเรื่องของอายุอะไรอย่างนี้ครับ
เข้าใจค่ะ อ่า
เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องแล้ว

ตาฉันเนี่ยไปพบกับแพทย์อีกครั้งหนึ่ง